จินบุรีนะครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอถูกคนร้ายเนี่ยที่เป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละ อืม
ใช้มีดจี้บังคับไปข่มขืนนะฮะแล้วก็ยังโทรตามเพื่อนเนี่ยให้มาข่มขืนอีก
แล้วขังตัวไว้คืนนึงถึงยอมปล่อยออกมาไปแจ้งความแล้วแต่คดีมันไม่คืบหน้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ค่ำของวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน หญิงสาวผู้เสียหายเธออายุยี่สิบปีนะฮะ
เธอบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยช่วงค่ำนะเธอทะเลาะกับสามีนะ
มีลูกอายุขวบเศษด้วยตอนนั้นทะเลาะกับสามีก็ตัดสินใจเดินออกจากบ้าน
เพื่อจะไปหาแม่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง ระหว่างทางเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ตามมา ค่ะ
แล้วก็สอบถามว่าจะไปไหนอะไรยังไง อาสาจะไปส่งเธอ เธอเห็นว่ามันค่ำแล้ว อืม
ก็ตัดสินใจซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเขาเพื่อให้ไปส่ง
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่พาเธอไปส่งบ้านนะครับ ใช้มีดจี้บังคับเธอไปที่กระท่อมหลังหนึ่ง
เป็นกระท่อมสังกษีแล้วก็ข่มขืนเธอ เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ
ยังโทรไปเรียกเพื่อนอีกคนนึงให้มาข่มขืนเธอด้วย แล้วก็ขังเธอไว้ที่กระท่อมจนถึงเช้า
ถึงขี่รถพาเธอมาส่งบ้าน แล้วก็ขู่ห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใคร
ไม่อย่างนั้นจะถูกฆ่าแต่เธอบอกเธอตัดสินใจนะฮะ
แต่คดีมันไม่คืบหน้าเลยนะฮะเธอบอก
ทั้งที่เธอจำได้ว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นใคร

หลังจากไปแจ้งความแล้วยังไม่ถูกจับเนี่ยนะ
ยังขี่รถจักรยานยนต์วนเวียนมาที่หน้าบ้านของเธออีกหลายครั้งนะครับ
จนทำให้เธอเนี่ยหวาดกลัวมาก
นี่ฮะ เธอพอเกิดเหตุเธอก็กลับมาอยู่กับสามีเหมือนเดิมนั่นแหละนะ

แต่คนก่อเหตุยังขี่จักรยานยนต์วนเวียนมาเหมือนกับ
ข่มขู่มาสร้างความหวาดกลัวให้เธอ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ

เป็นจุดที่เป็นกระท่อมสังกษี

อยู่ห่างจากถนนใหญ่เข้าไปสามร้อยเมตร
ห่างไกลจากบ้านเรือนของผู้คนเลยนะครับ
ในกระท่อมสังกษีมีแคร่อยู่

มีผ้าขนหนูด้วยมีแมสตกอยู่อันหนึ่ง
เจ้าของกระท่อมชื่อนายบุญเลิศนะฮะ
บอกว่าสร้างกระท่อมเอาไว้เป็นที่พักอาศัยเวลามาทำนา
แต่อย่างผ้าขนหนูอะไรอย่างเขาบอกไม่ใช่ของเขานะครับ ค่ะ
ไม่มีใครอยู่หรอกสร้างขึ้นไว้

ไม่ได้มันเลยอยู่เฉยๆร้านผม มันมันสร้างเมื่อนี้นะเมื่อสองสามเดือนหลังนี่แหละ นานยังครับ แล้วปกติคุณลุงมีของไว้อยู่ในกระท่อมบ้างไหม และไอ้พวกมีดพวกอะไรเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่มีหรอกครับ ไม่มีนะ ไม่ใช่หรอก

แตกสองสามลูก อ๋อแต่ว่าที่มีของมีผ้าขนหนูอะไรเนี่ยน่าจะเป็น
ของผู้ก่อเหตุทั้งหมดถูกไหม แต่ว่ายืนยันว่า ไม่รู้เหมือนกัน
ของมันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ แต่ยืนยันว่าไม่ใช่ของลุงแน่
ขณะเดียวกันนะครับ ผู้ก่อเหตุเนี่ย จากการ บอกเล่าของทาง
ผู้เสียหายบอกว่าเป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปีนะฮะแล้วเพื่อน
ที่ตามมาเนี่ยนะที่โทรเรียกกันมาเนี่ยอายุหกสิบนะครับ อาศัยอยู่
แถวพื้นที่นี่แหละนะครับ แล้วเมื่อสิบห้าปีก่อนเคยมีคดี ไปรุม
ข่มขืนผู้หญิงแล้วก็ถูกจำคุกเพิ่งพ้นโทษมาได้หกปีนะฮะ
โทษออกมาก็มาผัวพันกับยาเสพติดมีนิสัยอันตภัณฑ์อยู่
แถวหมู่บ้าน ชาวบ้านเขารู้ข่าวเขาบอกเขาอยากให้ตำรวจเนี่ยจับ
ให้ได้สักทีนะฮะ วันนี้ตำรวจสภกบินบุรีนะครับก็เลยไปคุม
ตัวผู้ชายคนนี้มานะฮะชายอายุห้าสิบปี ที่ผู้เสียหายบอกขี่จักรยาน
ยนต์มาแล้วบอกจะไปส่งแล้วก็พาไปข่มขืนนะฮะตำรวจคุมตัวมา
สอบปากคำที่โรงพักนะฮะ แต่ว่าทางผู้ต้องหาเนี่ยให้การ
ปฏิเสธนะครับ ยังเป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะไม่ใช่ผู้ต้องหาเขา
ให้การปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ทำ จากนั้นก็เลยเชิญตัวผู้เสียหาย
ไปชี้จุดที่เกิดเหตุและสอบปากคำเพิ่มเติมนี่ครับปรากฏ
ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็มารอดูกันนะครับแล้วก็ตั้งคำถาม
ว่าเอ๊ะทำไมตำรวจ ไม่ดำเนินคดีกับคนก่อเหตุสักที นะเพื่อนอีก
คนหนึ่งด้วย ที่โทรตามกันให้มาข่มขืนเขาเนี่ย ทั้งทั้งที่ผู้
เสียหายเขาบอกเขาจำได้ว่าเป็นใคร เขายืนยันได้ว่าคือใคร
แล้วเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ คือชาวบ้านเขาบอกเขากลัว ค่ะ
ถ้าเกิดยังลอยนวลอยู่เนี่ยจะมาก่อเหตุกับลูกหลานเขาหรือเปล่า
รู้สึกหวาดระแวงครับไม่กล้ามาไล่มานาครับเพราะว่าแต่ก่อน
เขาจะมากันแบบสะดวกสบายแล้วก็จะไม่มีคดีนี้จะไม่เคยมี
คดีแบบนี้นะครับคือ ลากไปข่มขืนแล้วก็ยังเอาเพื่อนมา
ทำเรารุมโทรมอย่างนี้เขากลัวมากครับชาวบ้านอยู่อย่างระแวง
ช่วงนี้ถ้าเขาทำกับลูกกับเมียมันมันจะเจ็บแค้นไหม
นี้ผู้หญิงไม่ไม่สมประกอบด้วยสติไม่ดีทำไมถึงทำได้ลงคอ
สำหรับพวกที่ใจไม่คล้ายๆมนุษย์นะครับฝากว่าถ้าเขาทำ
ทำกับลูกกับเมียมึงอย่างนี้มึงจะเหมือนใจเขาไหมทุกวัน

เราก็ถามไปยังตำรวจสพกบินบุรีนะฮะตำรวจบอกว่าตอน
นี้อยู่ในระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยนะครับทางผู้
ต้องสงสัยเขายืนยันว่าไม่ได้ทำนะ แล้วก็มีพยานบุคคลยืนยัน
ว่าเขาอยู่ที่ไหนแบบไหนอะไรยังไงในคืนวันเกิดเหตุส่วน
ความสงสัยของชาวบ้านว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นคืนยี่สิบเอ็ดกันยายน
แล้วทำไมเพิ่งมาคุมตัววันนี้ยี่สิบเจ็ดกันยายนทั้งทั้งที่ผู้เสียหาย
ก็แจ้งข้อมูลละเอียดชัดเจนว่าคือใครอยู่ในหมู่บ้านบ้าน
อยู่ไหนอะไรยังไง ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องขอเวลาในการรวบ
พยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมก่อน ยังไม่ได้ชี้แจงตรงนี้
เพิ่มเติมนะครับ ว่าช้าหรือไม่ช้ายังไงแต่ว่าไปคุมตัวมา
วันนี้เนี่ยผู้ต้องสงสัยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ ก็ต้องไป ค่ะ